ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้คนเป็นลูกนะคะลูกชายเนี่ย
ขอความช่วยเหลือให้ติดตามตัวคนร้ายหน่อยเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ย
ขับรถรับส่งผ่านแอปนะคะแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยนะคะ
ติดต่อผ่านแอปนี่แหละให้ขับรถนะคะจากชนบุรีไปกรุงเทพ
เนี่ยค่ะนี่คือพ่อเขา ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยครับ
ฉวยโอกาสขับรถของพ่อไปเลยค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ
ชิงรถแล้วขับหนีไปเลยลูกชายของผู้เสียหายโพสต์บอกว่า
เมื่อวานนี้นะคะพ่อขับโตโยต้าคัมรี่สีดำหมายเลขทะเบียน
จอจานงองูเก้าหนึ่งสามสี่ชนบุรีไปรับลูกค้า
ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ จ้างว่าจ้างผ่านแอปพลิเคชัน
ก็นัดกันที่ปั๊มปตทบายพาสชนบุรีให้ไปส่งที่หมอชิดกรุงเทพ
แล้วลูกค้ากลับชิงรถยนต์ไปมีการต่อสู้ยื้อแย่งกุญแจรถ
แต่พ่อต่อสู้ไม่ไหวก็โดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บด้วย
เรื่องนี้เขาไปแจ้งความไว้ที่สนลุมพินีนะคะ
ถ้าใครมีเบาะแสรถยนต์คันนี้ก็แจ้งเบาะแสไปได้ที่
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า อันนี้ก็ฝากเบอร์โทรนี้ไว้ด้วยนะคะ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมครับ
อันนี้ในภาพเนี่ยคือคุณมงคลรัฐยานะเป็นผู้บาดเจ็บเป็นผู้เสียหาย
เขาบอกก็พอติดต่อกันผ่านแอปเนี่ยเขาก็ขับรถตามแผนที่ในแอป
พอไปถึงปั๊มปตทหนองข้างคอกขาเข้ากรุงเทพไม่เห็นลูกค้า
ตามที่นัดเขาเลยลงจากรถ ลงจากรถไปโทรถามว่าอยู่ไหนอยู่ไหน ครับ
ปรากฏว่าลูกค้ามาเป็นผู้หญิงอยู่หน้ารถแล้วแล้วขึ้นไปนั่งเบาะคนขับเลย
ขึ้นไปนั่งเลยบอกเดี๋ยวขับเองหนูรีบ เป็นผู้หญิงด้วย เป็นผู้หญิงด้วยนะ
คุณมงคลรัฐก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงก็คงไม่มีอะไรก็ปล่อยให้ขับไป
ขับไปได้สักสิบกิโลเริ่มรู้สึกผิดสังเกตแล้วอยากจะขอเอาเอารถคืนนะคะ
ก็เลยเกิดการยื้อแย่งกุญแจกันว่าไม่ให้ยื้อแย่งกุญแจกันช่วงรถติดอยู่ตรงทางด่วนก่อน
ก่อนถึงทางลงถนนเพชรชบุรีปรากฏว่าลูกค้าก็ทำร้าย
แล้วก็ขับรถหนีไปเลยค่ะตอนนี้อยากได้รถคืน
เพราะว่ารถคันนี้คือเครื่องมือทำมาหากินของเขาค่ะ
รถติดเนี่ยผมจะปลด แล้วเขาใช้จังหวะไหนที่มาถีบลงคุณลงลงรถเนี่ย แย่งกัน แย่งกันไง เออผมก็โดดข้ามไปเออยื้อกันยื้อกันก็ หลายนาที
อยู่นะ รถวิ่งหรือรถจอดครับ รถจอดนี่ครับ เพราะว่ารถมันติด อ่ารถมันติดผมก็ปฏิบัติ อ๋อรถมันติด
การเลยผมกะว่าผมจะต้องปฏิบัติการกับผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วเพราะมันผิด
สังเกต ตอนนั้นคือมีการต่อสู้กันแล้วเนี่ยคุณลุงสู้เขาไม่ไหวอะ สู้ไม่ไหวครับมันมันผลักผมผมก็ล้ม หลังจากนั้นอะพอลุงล้มตกรถไปแล้ว เขาก็ได้กุญแจแล้วก็เสียบเขาก็ออกไปเลย ไปเลย ใช่ ไปเลย ทิ้งลุงไว้อยู่งั้นเลย หลังจากเนี้ยถ้าได้รถคืนมาแล้วคุณลุงจะวิ่งไม่ต่างจังหวัด
เขาวิ่งอยู่ครับ ไม่กลัวเนอะ ไม่กลัวครับ อ่า
คนร้ายมาในคราบของผู้โดยสารหญิงนะคะเนี่ยค่ะชิงรถไป
นี่ภรรยาเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้สามีขับรถโรงงาน
แต่นี่อายุมากก็เลยต้องมาขับรถรับจ้างแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายมาให้ได้โดยเร็ว
หรือคุณผู้ชมที่เจอเบาะแสของรถคันนี้นะคะเอ่อ
โยต้าคัมรี่สีดำหมายเลขทะเบียนจอจานงองู
เก้าหนึ่งสามสี่ ชลบุรีก็รบกวนช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อยค่ะ
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า จริงๆเข้าไปแจ้งความไว้แล้ว
ที่สนลุมพินีค่ะ